ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะฮะแต่ละคนนะฮะแต่ไปดูว่าผู้เข้าแข่งขันของเรานะฮะจากทางบ้าน
แหมอย่างนี้เขาเรียกว่ามองตาเป็นมันนะฮะ

ผู้เข้าแข่งขันของเรานะฮะรวมถึงผู้ช่วยด้วยนะฮะ
ดูซิว่าใครจะเหมาะทางไหนนะโซดานะเอิร์ธนะแล้ว

ดูซิว่าจะเจอใครในสี่คนนี้นะครับมีนะฮะพี่ทานนะครับน้องโอเอ๋แล้วก็มี
พี่ป่านนะฮะแล้วก็มีคุณซุปอืม เอาเอาวัยรุ่นเหมือนกันดีกว่าเอาน้องโอเอ๋แล้วกันค่ะ อ่า โอเอ๋
ศึกษาเหมือนกันนะครับโอเอแนะนำตัวหน่อยครับ

เพื่อนที่เก่งมาก ในรถมีซีดี
การ์ตูนบานเลย อันนี้อันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
เลยว่าหมอเพื่อนเนี่ยไม่ค่อยดูการ์ตูนอันนี้บอกเลยนะ นะ การ์ตูนเออ เดี๋ยวนะ
นี่ก็ต้องไปทางไม่พี่บอลก็ทางคุณเชอ รี่น้องเชอ รี่
เชอรี่ของเรา เอา เชอรี่เก่งมาก

ไป warm ก่อน อะพี่เชอรี่มาช่วยน้องหน่อยมา ไป warm ก่อนน้อง ไปโชว์ศักย
ศักยภาพตรงนี้ค่ะ ไม่อยากให้พี่โชว์
รีบมายืนข้างๆเลยค่ะ จะกลายเป็นหลักกิโล ทำไมคะ ไม่เราสวยค่ะ
อะมาดูซิว่าเราจะลงกี่ดาวนะครับ

ลุยเลยสามดวงดาวของเรานะฮะเจ๋งมาก
อยากถามว่าชินจังอายุเท่าไหร่คะ

คิดตามหลักการศึกษา ไทยหลักการศึกษา

ขวบนี้กำลังจะเข้าปหนึ่งเหมือนกัน

ขวบตอบแล้วนะครับยืนยันคำตอบครับว่า
เราจะมาเฉลยนะชินจังอายุเท่าไหร่ ชินจังเท่าไหร่ ชินจังอายุเท่าไหร่วะ

บ๊ายบาย

มากเลยนะฮะตอบแบบปั๊วๆเลยนะฮะ

นะคะว่าคนที่เก่งๆเขาไม่ค่อยพูด

คุณเชอรี่นะฮะได้ไปหนึ่งดวงดาว โอเค
มาที่น้องโซดาบ้างนะจ๊ะ

วงล้อมหาชนของน้องโซดามาครับ

งั้นเลือกเป็นฟูฟ้าละกัน อ่า
มา อูป้าแนะนำตัวหน่อยครับ

ชื่อฟูฟ้านะคะ สูง ร้อยห้าสิบแปด ค่ะ สูง

บอล บอล พี่บอล พี่บอล หรือจะเป็นพี่บอล
พี่บอล พี่บอล พี่บอลชอบเล่นของสูง

มามาพี่บอลมาช่วยน้องหน่อยมา
ทำไมถึงเลือกพี่บอลนะครับ

อะลงกี่ดวงดาวดีครับ

ขอใช้สักสามดวงแล้วกันนะคะ สาม

บอกความสูงมาจะเกี่ยวกับความสูงอย่างไร

กี่เซนติกี่เซนติเมตรขึ้นไป

นี่ค่ะรองนางสาวไทยนั่งอยู่ตรงนี้

ผมว่าก็ระหว่างร้อยหกสิบ

หนูคิดเอาไว้ ร้อยหกสิบห้า กับ ร้อยเจ็ดสิบอะค่ะ

แปลว่าอยู่ในเกณฑ์น่าจะประมาณที่พี่บอลบอกคือสองกับสาม
ก็คือ หนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตรกับ หนึ่งร้อยสิบแปดเซนติเมตร
ทีนี้เนี่ยจะเลือกอันไหนดีครับ
ขอเลือกเป็นข้อสอง หนึ่งร้อยหกสิบห้าแล้วกันค่ะ

ฮะ
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว แม่

แม่ จับนานตลอด
เอาละตอบมาแล้วนะครับว่าหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร
ไปดูว่าคำตอบคือเท่าไหร่ครับ
เฉลย หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรค่ะ

ถือว่าเรา ร่วมหุ้น ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน

รับไปแล้วสามดวงดาว
ส่วนคุณบอลเองนะฮะเริ่มต้นสะสมใหม่นะครับ

คุณเอิร์ธครับ ตอนนี้ เรียนหรือว่าทำงานแล้วครับ สวัสดีครับ

ทุกคำถามคุณเลือกเองทุกคำตอบคุณเลือกเองด้วย

พร้อมแล้วหมุนเลย Not. อะไรจะ

มีคุณพี่ประหยัดนะฮะ
แล้วก็มีคุณพี่เพนนะครับแล้วก็ไปข้ามไปวัยเด็กเลยน้องนโม
แล้วก็มีพี่มงคลโอ้โห
จริงเอาจริงๆถ้าให้ดูสี่คนนี้เนี่ย เออ
คือทั้งสามท่านคุณประหยัดคุณเพนคุณมงคลเนี่ย
ไกลจากผมเยอะกว่า

สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนโมฮะ

ดูจากทั้ง สาม ท่านแล้วได้ข่าวว่า

กะโหรึเปล่า

ดีมากก็อย่างงี้นโมขอคำถามหน่อยครับลูก อา รี

รู้ไหมครับว่าเพลงที่นโมร้องเมื่อกี้
ชื่อเพลงว่าอะไร
ข้อที่จะตัดออกไปข้อแรกเลยนะคะ

จริงเพลงนี้แล้วเขาไม่ได้ร้องว่ากาโวกาโว
แต่คนไทยเราฟังแล้วมันเพี้ยนเป็นกาโวกาโว

ซึ่งอย่าพึ่งหนูยังไม่มีความรู้

แต่ว่าตอนนี้อยู่หนึ่งกับสองแล้ว
อันนี้ถือว่ามันได้ความรู้เพิ่ม

อ่า ถ้าเรา เลือกเราเลือกข้อสอง เออ

ใจตรงกันงั้นยืนยันคำตอบว่าเป็นข้อ
ตอบไปแล้วนะครับว่าเพลงนี้ชื่อเพลงว่าลูค่าลูค่า
ในคำตอบข้อที่สองใช่หรือไม่ครับน้องนโม
คือ choice แรกอามีฮาอามีกาฟาน
ข้อนี้ไม่ สำเร็จ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคิดเหมือนกันคิดเหมือนกัน
คิดเหมือนกัน ไหนดูซิตอนเดินลงจะเป็นท่าไหน

เดินเดินจากไปแบบเงียบๆ

มากลับมาที่น้องปิงปองนะฮะ
อย่างที่บอกว่าทุกคำถามของเรานะฮะ
เลือกเองหมดเลยนะครับวงล้อมหาชนมาครับ พร้อมแล้วหมุนเลย
มีนะฮะน้องแปมนะฮะน้องดรีมนะครับพี่วิวแล้วก็น้องตุ๊กตา
นะจ๊ะสี่ท่านนี้ชอบใครครับ ถูกโฉลกใคร โอ้โหเป็นวัยรุ่นอีกแล้วค่ะ
ก็จริงๆที่ดูไว้ถูกโฉลกสุดเลยชอบที่มีลายผ้าขาวม้า
ข้างหลักน่ะน้องตุ๊กตาตุ๊กตาเป็นอะไรที่ดูดู
หน่อยนะฮะ เชิญครับ สวัสดีค่ะ ตุ๊กตานะคะ ก็ขายเสื้อผ้าไหมผ้าฝ้า
ที่อยู่ที่ตลาด Lively Market นะคะ
จะบอกว่างานขายพี่บอลอาจจะไม่ถนัด

นัดมาก พี่พี่หมอเพื่อนคิดว่าจะช่วยหนูได้ไหมคะ

เป็น พี่บอกเพื่อน แล้ว กันค่ะเดี๋ยวถ้ารู้เดี๋ยวจะบอกให้
เชิญหมอเพื่อนหน่อยมาแล้วนะครับ

ผู้ช่วยเรานี่แรงอยู่แล้วนะครับ
ดวงดาวคำถามเชิญเลยครับ

ผ้าไหมเนี่ยเรา เอ่อนำมาจาก

ใช้ใบไม้ชนิดไหนนะคะ

และใบหม่อนดูซิว่ามีอยู่ในช้อยส์ไหมครับ
ป้ายมีต้นลำไยด้วยมีต้นกระท่อมซึ่ง
ตอบมาแล้วนะครับ อย่างมั่นใจทั้งสองท่าน เลยว่า ใบหนาด ไม่มี หมอไม่มีนี่ นี่เปิดศักราชใหม่ปี ค่ะ ใบ หนาด ใบ หม่อนค่ะ หมอ หมอคุณหมอ คะ
ตลกเลยนะหมอเรานะ โอ้โห กะวกะโวร้องในเทศกาลไหนอย่างนี้ ใบหนาดนะใบหนาดไม่มีไม่มีใบข่อยไหมใบข่อยไม่มีนะ แม่ ตอบแล้ว งงเลย หมอ
ใบ ใบหม่อนจากต้นหม่อนนั่นเองนะครับ ใบหม่อนค่ะ
ใช่หรือไม่ครับคุณตุ๊กตาครับ
เฉลยค่ะ ต้นหม่อนค่ะ
รับไปสามดวงดาว
คุณหมอด้วยนะครับคุณหมอเพื่อนเรา๑ดวงดาว

มาที่น้องโซดาบ้างนะจ๊ะเขายังไม่พลาดเลยเนาะ

Not.

มีน้องถุงแป้งนะฮะน้องเวมนะครับน้องก๊อตแล้วก็คุณก้อย

ขอเลือกเป็น คุณก๊อตละกันค่ะ ก่อนบุญสังฆทาน
ก๊อตนะ ปลอดภัยสุดนะ ค่ะ ค่ะ

สวัสดีครับ ผมชื่อก๊อตครับ

จันชอบดูกีฬา เลือกใครดีคะ การเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว การที่หนูจะ เพิ่งเลือก

ครับ พี่บอลก็ได้แล้วแต่ เคค่ะขอเลือก
เป็นพี่เชอรี่ดีกว่าค่ะ อ้าวเชอรี่ลุย ไป ฉันออกตัวเลยนะ

เธอคิดผิดนะ ไม่เป็นไรพี่จะคอยช่วยอยู่ข้างพี่บอลต้องช่วยต่อ
โอเคโอเคโอเค อุตส่าห์เลือก มีดาวอยู่ตอนนี้นะฮะเหลืออยู่เจ็ดดวงลง

ครับ คำถามนะครับซีเกมครับปีห้าแปดนะครับจัดขึ้นที่ประเทศอะไรครับ ปีห้าแปดก็คือปีที่ผ่านมานะ ฮะ เราไปแข่งซีเกมที่ประเทศอะไรจำได้ ค่ะ
ครับมีหนึ่งคือสิงคโปร์สองเวียดนาม
มสามเมียนมาหรือสี่อินโดนีเซีย อันไหนตัดคะ หนึ่ง สอง สี่ตัดเลยนะฮะ ที่ผ่านมานะฮะในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เราเราแข่ง ตัดไปเลย ข้อหนึ่งข้อสองข้อสี่

ที่เมียนมา โซดา ใช่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวเราะอะไรกัน คือจะบอกว่า ความคิด
เขาขัดแย้งกันมากนะ หมอเพื่อนว่าไงหมอเพื่อน

ไปอยู่กับหมอเพื่อนไป ค่ะขอเลือกข้อสามเมียนมาค่ะ